ข่าวที่จะพาไปดูเนี่ยระทึกตกอกตกใจยิ้มไม่ออก

เพราะเมื่อสักครู่นี้คุณอาริยาโปรยไว้เรื่องของรถยนต์
ที่ต้องขับผ่านกระแสน้ำ
ใช่กระแสน้ำในคลองที่มันแบบเชี่ยวมาก
อยู่ที่นครนายกคุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปนี้ก่อนค่ะ
ตกอกตกใจระทึกขนาดไหนนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมสีดำนั่นน่ะคือรถที่มันอยู่ที่ที่น้ำค่ะ
อยู่กลางกระแสน้ำแล้วน้ำมันไหลเชี่ยวมาก
คือรถคันนี้ติดอยู่ที่ต้นไม้นะคะ

ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก

สลิงใช้เชือกดึงรถขึ้นมา
คือต้องใช้รถออฟโรดของเจ้าหน้าที่มาช่วยกันดึงนะคะ

ตั้งใจจะมาพักผ่อนกับเพื่อนอีกหกคนที่คลองมะเดือ
แล้วตอนข้ามไปอีกฝั่งช่วงเย็นตอนนั้นจะเข้าที่พักแล้วนะ
กระแสน้ำในคลองมะเดือที่แรกยังปกติอยู่
แต่พอตอนเย็นหลังจากที่เขากับเพื่อนออกไปเที่ยวในตัวเมืองแล้ว
จะกลับที่พักปรากฏว่า กระแสน้ำมันเริ่มไหลเชี่ยวขึ้น
เพิ่มระดับขึ้นตอนนั้นยังไม่คิดอะไรนะ
ก็คิดว่ารถเป็นรถสูงรถใหญ่น่าจะขับลุยข้ามคลองไปได้
คือนึกว่าจะฝ่ากระแสน้ำไปไหว
ทีนี้พอถึงกลางทางเท่านั้นแหละคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
รถเสียการทรงตัวเพราะว่าน้ำมันแรงมากจริง
เขาก็พยายามจะเร่งเครื่องนะคะแต่ก็ต้านไม่ไหวอะ
โดนพัดไปแล้วก็ไปติดอยู่กับต้นไม้ข้างตลิ่ง

คนในรถเนี่ยรวม หกเจ็ด คนก็ต้องหนีตายกันออกมาจากหลังคา
คือพอดีรถคันนี้หลังคามันเปิดได้

แล้วก็รีบโทรเรียกกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
ใครที่อยู่ที่นครนายกจะรู้ว่าฝนมันตกลงมา
ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงกลางดึกแล้วมันตกต่อเนื่องเลย

เลยทำให้ปริมาณน้ำในคลองมะเดือ

มันเพิ่มขึ้นเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว
แล้วก็เกิดกระแสน้ำไหลเชี่ยว

ช่วงหน้าฝนแบบนี้ต้องดูเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝน

นี่โชคดีที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยได้ทันนะคะ